คุณสรยุทธ์เมื่อแต่ก่อนเนี่ยเอาไม่นานหรอก
ไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครมีปัญหาก็ต้องพูดคำนี้
คุณสรยุทธ์ถามหาคุณสรยุทธ์ใครตามหาข่าวตามหาความจริง
ก็ต้องพูดประโยคเดียวกันคุณสรยุทธ์เนี่ยต้องถามหาความจริงเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะคะ
ถูกสารพิพากษาจำคุกหกปีกับอีกยี่สิบสี่เดือนในคดีไร่ส้ม
และเอาย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งก่อนหน้านี้ก็มีปัญหา
เหตุจราจนความวุ่นวายที่เกิดจากเรื่องของความเข้าใจผิด
เรือนจำก็เลยขอให้คุณสรยุทธ์มาให้ข้อมูล
ภายในเรือนจำซึ่งเป็นการออกอากาศ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งทั่วประเทศ
ดูลีลาของคุณสรยุทธ์หน่อยค่ะ
จะได้เอาตัวมากักมันปิดไม่ได้ไอ้ที่จะไปล่ำไปลือกัน
มีคนติดเรือนจำโน้นเรือนจำนี้เดี๋ยวเราจะติดเชื้อเดี๋ยวเราจะแยกกันหมด
เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครเกิดตื่นตระหนกไปยุไปแย่ไปแยง
เดี๋ยวมันจะแยกกันไปหมดหรืออะไรยังไงไปปล่อยคงปล่อยข่าว
มันจะทำให้พวกเราเนี่ยจิตตก
เราก็ไม่ควรจะเป็นเพราะเดี๋ยวเป็นแล้วเขาจะสงสัย

ที่สำคัญก็คือเราต้องบอกกับญาติญาติของเราภายนอก
ส่งสัญญาณบอกออกไปว่าพวกเราสบายดี
เป็นห่วงคนข้างนอกอย่าตื่นตระหนก
เป็นไงเสียงและลีลาที่คุ้นเคย
ยังเหมือนเดิมเลย ถึงบอกไงว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร ยังเหมือนเดิมเลย
อยู่ในเรือน จำก็ยัง เป็นเพชรค่ะอยู่ที่ไหนก็ คือเพชร เล่าข่าว ได้ ถึง ลีลา ข้อมูล ข้อเท็จ จริง เป๊ะ ลือกัน ว่าโอ้ยมี คนติดเรือนจำโน้นเรือนจำนี้เดี๋ยวเรา จะติดเชื้อ เดี๋ยวเรา จะแยกกันหมดมันเป็น ไป ไม่ได้ ภาษา อังกฤษคือ impossible ถ้าจะ อืม ใช่ เป๊ะครบถ้วนนะคะจาก ราย
เรื่องเล่าเช้านี้มาสู่รายการเรื่องเล่าชาวเรือนจำ
ออก อากาศ ให้กับผู้ ต้องขังได้ดูได้ฟังค่ะ ถ้าเราติดโควิดเราจะทำยังไงเนี่ยเดี๋ยว มันจะแย่กันไปหมดหรือว่าเรา

เ น้นๆเกี่ยวกับเรื่องของ โค วิด สิบหนึ่งมันจะทำให้พวก เราเนี่ย

รวมถึงเผยแพร่ให้กับญาติพี่น้องของผู้ต้องขัง
ทำให้สังคมสบายใจเป็นการให้ความรู้ให้ข้อเท็จจริง
แล้วก็บอกเล่ามาตรการต่างของกรมราชธรรม
ทำให้ผู้ต้องขังทั่วประเทศไม่เข้าใจผิด

รายการนี้จะออกอากาศในเรือนจำทุกวันเสาร์นะคะ
สัปดาห์ละหนึ่งครั้งหลังจากถ่ายทำเสร็จเรียบร้อย
ทางทีมงานจะดำเนินการจัดส่งไฟล์ที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อย
ไปให้กับเรือนจำทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่ง
แล้วก็จัดการเปิดให้ผู้ต้องขังดูช่วงบ่ายวันเสาร์พร้อมกัน
นอกจากนี้นะคะคุณสรยุทธ์ยังเข้ามาช่วยราชการ
โครงการฝึกอาชีพเป็นครูสอนการตัดต่อ
เทคนิคการถ่ายทำข่าวถ่ายทำละครให้แก่ผู้ต้องขังอีกด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
แฟนคลับพี่ยุบอกว่าพอได้หายคิดถึงกันบ้างนะ